เรื่องของราคาน้ำมันนี่ผันผวนเหลือเกิน

เช้าวันนี้ตีห้าที่ผ่านมามีผลแล้วนะ

ใครเข้าปั๊มน้ำมันช่วงนี้อย่าลืม

เรื่องนี้ก็ไม่ต้องสับสนนะครับ
เมื่อวานเพิ่งรายงานราคาน้ำมันกลุ่มเบนซิน
ที่ปรับขึ้นไป หกสิบ สตางค์ต่อลิตร แต่ผ่านไป

ครับ ปรับลดน้ำมันกลุ่มเบนซินเนี่ยราคาลง

แต่กลุ่มน้ำมันดีเซลยังอยู่ที่ราคาเดิม
โทษภาพชาวนี้ก็จะได้ราคาใหม่
เบนซินหรือแก๊สโซฮอลเช้านี้ก็จะได้ราคาใหม่
ครับโดยโซฮอลเก้าสิบห้า ราคา
สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อลิตรโซฮอลเก้าสิบเอ็ดครับราคา
สิบสี่บาทสี่สิบแปดสตางค์ต่อลิตร อี ยี่สิบ เนี่ย สามสิบ
สองบาทแปดสิบสี่สตางค์ต่อลิตรและ อี แปดห้า สามสิบ
สองบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ต่อลิตรครับใครไม่ไหว

ต้องลุ้นวันพรุ่งนี้ครับ และใครแวะเติมน้ำมัน
ต้องย้ำอีกทีถ้าอยากเข้าโครง

หกสิบหก อย่าลืมขอใบกำกับภาษี
เต็มรูปแบบไว้ด้วยนะครับแจ้งกับพนัก
ปั๊มว่าต้องการใบกำกับภาษี

พนักงานก็จะเอาบัตร
ประชาชนไปออกใบกำกับภาษีให้
แต่ถ้าไม่สะดวกให้บัตรประชาชน
ก็สามารถจะกรอกชื่อนามสกุล
เลขบัตรประชาชนที่อยู่เบอร์มือถือทะเบียน
รถในแบบฟอร์มของพนักงานได้
ซึ่งพนักงานเนี่ยจะออกใบกำกับภาษีใน
รูปแบบกระดาษตามที่กรมสรรพากรกำ
หนดไว้ครับและเก็บใบกำกับภาษี
ไว้เพื่อจะยื่นภาษีบุคคลธรรมดาในช่วง
ต้นปีปีหน้านะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยยอด
หย่อนภาษีช็อปได้ถึง สี่หมื่น บาทนะครับไปจน
ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นี้ครับ เรื่องนี้
ก็เป็นข่าวดีของคนใช้ทางด่วนนะครับ
โดยทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและ

กรุงเทพหรือว่า บี อี เอ็ม ขยายเวลาลดค่า
ผ่านทางด่วนขั้นที่สองจากด่านอ่านนรงค์หนึ่ง

ด่วนขั้นที่ หนึ่ง ไปบางนา ลดราคาให้

ทุกประเภท ยาวไปจนถึงสิ้นปีนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบหก รถยนต์สี่ล้อจากเดิมห้าสิบ
บาทลดเหลือแค่ ยี่สิบห้า บาทครับรถ
หกล้อ สิบ ล้อจากปกติ เจ็ดสิบห้า บาทก็ลดเหลือ
อ ห้าสิบ บาท และรถที่มากกว่า สิบ ล้อ จากราคาปก
ติ หนึ่งร้อยสิบ บาทก็เหลือแค่ แปดสิบห้า บาทครับ